ผู้ชมครับโรงเรียนถ้าไม่มีไฟก็ยุ่งนะฮะมีโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่อุบลราชธานี
ไม่มีไฟฟ้าใช้มาสองเดือนกว่าตามข้อมูลที่เขาบอกนะ
แล้วประกอบกับวันวันหนึ่ง ฝนก็มาฟ้าก็มืด

ค่ะขณะนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ
ในห้องมืดมากแก้ปัญหาโดยการเอาโทรศัพท์มือถือส่องหนังสือเรียนนะ
คะ อ่าทุกคนใช้โทรศัพท์
มือถือค่ะ ห้องนี้มืดเลยค่ะ อ่าเราแก้ปัญหาโดยการให้นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือมาส่องนะคะ

ฟ้ามืดเลยฮะในห้องเรียนมืดอยู่แล้วครับ
ไฟฟ้าไม่มีมาสองเดือนกว่ามันเป็นไปได้อย่างไร
นี่โรงเรียนในประเทศไทยนะ

วันนั้นคุณครูก็เลยให้นักเรียนเนี่ยเอามือถือมาส่อง

พอเราเห็นคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
นี่เป็นคลิปของคุณครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อุบลรัชธานีนะครับ
ห้องมืดมากฝนตกหนัก
ให้นักเรียนเปิดไฟฉายจากมือถือ
เพื่อส่องสว่างแทนไฟฟ้า
คือเด็กกับครูเนี่ยบอกว่าเดือดร้อน
เดือนกว่าแล้วไม่มีไฟใช้
เนื่องจากหม้อแปลงไฟฟ้าของโรงเรียนเนี่ยระเบิด
นี่ฮะ ล่าสุดนะครับเราไปถามยังผอโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนนารีนุกูลสองอยู่ที่ตะบนหัวเรืออำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านผอก็พาไปดูผอธัญพรจารุจิตนะฮะ
ท่านผอบอกนี่หม้อแปลงนี่ หม้อแปลงไฟฟ้าของโรงเรียนเนี่ย
มันมีอายุใช้งานยี่สิบกว่าปีแล้วมันเกิดไฟฟ้ารัดวงจรแล้วระเบิด
ใช้งานไม่ได้ หลังจากเกิดเหตุทางโรงเรียนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
โรงเรียนเนี่ยก็แจ้งไปยังการไฟฟ้าให้มาตรวจสอบ
การไฟฟ้ามาตรวจสอบประเมินงบประมาณบอกต้องเปลี่ยนหม้อแปลง
ใช้เงินสี่แสนกว่าคุณเขมสอน สี่แสนกว่า
โรงเรียนก็ต้องเสนอเรื่องไปยังสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษาของทางจังหวัด
จนล่าสุดเนี่ยได้งบมาละ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาท
เดี๋ยวจะดำเนินการเปลี่ยนหม้อแปลงที่ชำรุดตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการจัดหาผู้รับจ้าง
เพื่อทำการซ่อมแซมหม้อแปลงนี้
ได้ทำประมาณการให้เรานะคะในการติดตั้งแล้วก็เปลี่ยนหม้อแปลงไฟฟ้าที่ชำรุด
ซึ่งขณะนี้นะคะทางสพฐและก็สพมอบอจนะคะได้แจ้งงบประมาณนะคะ
แล้วก็ได้โอนมาให้กับทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ณวันนี้อยู่ระหว่างโรงเรียนเดิน
ดำเนินการหาผู้รับจ้างแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบ
ต่อไปเพื่อให้นักเรียนได้มีไฟฟ้าใช้ตามปกติเช่นเดิมค่ะ
ท่านผอโรงเรียนก็ฝากชี้แจงเพิ่มหน่อย

บอกว่าไม่ได้ว่าไม่มีไฟฟ้าใช้มาสองเดือนกว่านะฮะ
หม้อแปลงระเบิดเนี่ยคือสองกรกฎาคม
นะวันนี้สิบเจ็ดสิงหาคม

อีกนิดเดียวก็สองเดือนแล้วไง

เดือนกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้อยู่กันยังไงเนี่ย

ทำไมกระบวนการขั้นตอนมันช้ามันนานขนาดนี้
ให้เด็กนักเรียนไม่มีไฟใช้เดือนกว่า

ไป หาเครื่องปั่นไฟหรือว่าอะไรยังไง
หรือว่าไปจำไฟพ่วงไฟจากที่อื่นหรืออะไรยังไง

แล้วฟังจากท่านผอคือตอนนี้ต้องหาผู้รับจ้าง
ผู้รับเหมามาดำเนินการซ่อมแซมหม้อแปลงเนี่ย

ก็ชาร์จแบตมาให้เต็มนะหนูเวลามาเรียน